ลงใต้ไปที่สุราชธานีก่อน
คนร้ายสองคนสวมหมวกไอ้โม่งมาเลยครับ

มายิงชายชาวสวนทุเรียน

นั่งอยู่กับลูกดูทีวีอยู่ด้วยฮะ
นะครับดีนะลูกชายเนี่ย
หลบคมกระสุนได้ทันครับ

เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุในบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ซอยโรงแก๊สตำบลตลิ่งงาม
อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
พบศพนายเจริญเกิดอ่วมนะครับ

เข้าที่หัวไหล่ขวาหนึ่งนัดลำตัวอีกสองนัด
โอ้โหยิงสามนัดเลย

อายุสิบแปดปีครับอยู่ในบ้านนั่นแหละ
แต่ภรรยาออกไปทำธุระครับคุณผู้ชม

สวมหมวกไอ้โม่งปิดบางใบหน้า

ของผู้เสียชีวิตนี่แหละที่เปิดอยู่ชักปืนยิงใส่เลยนะจริงๆยิงสี่นัดแต่เข้าสามนัดฮะยิงต่อหน้าลูกชายเขาด้วยนั่งทีวีดูทีวีอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละลูกชายตกใจครับก้มหมอบลงกับพื้นเคราะห์ดีนะฮะกระสุนไม่ถูกลูกชายครับแล้วคนร้ายก็หนีไป ส่วนผู้เสียชีวิตเป็นชาวกำแพงเพชรครับมาได้เมียเป็นชาวเกาะส
แล้วก็ช่วยกันทำสวนทุเรียน คือข้อมูลเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ย ไม่เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้านใกล้ๆเคียงตรงนั้นแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งตำรวจเดี๋ยวจะต้องสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
สาเหตุมาจากปัญหาของตัวผู้ตายเอง
หรือปัญหามาจากคนใกล้ชิดของผู้ตาย
เพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ครับ